มีเหตุสองสามีภรรยาแรงงานต่างด้าว

เกรงว่าฝ่ายหญิงจะปันใจให้ชายอื่น

สุดท้ายทั้งคู่ตัดสินปัญหาด้วยการต่อสู้ครับ
เอามีดดาบมาต่อสู้กัน
แล้วปรากฏว่าฝ่ายหญิงถูกแทงเสียชีวิต
ส่วนฝ่ายชายอาการสาหัสนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังเร่งนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ขึ้นฝั่งมาปฐมพยาบาลที่ท่าเทียบเรืออ่าวอุดมจังหวัดชมบุรี
โดยคนเจ็บนั้นเป็นชายไม่ทราบชื่ออายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีสัญชาติพม่า
นอนร้องโอดโอยนะครับมีบาดแผลถูกมีดแทงเข้าที่บริเวณหน้าอกและก็ที่ท้อง
จนไส้ไหลออกมา
ขณะเดียวกันนะครับจากการตรวจสอบภายในเรือ
พบศพของผู้หญิงอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีสัญชาติพม่าเสียชีวิตแล้วนะครับ
ในสภาพถูกแทงเข้าที่บริเวณหน้าอกจนเป็นรูพลุนสี่แผล
จากการสอบถามฝ่ายชายผู้บาดเจ็บ
ให้การว่าเขาและภรรยารับจ้างอยู่บนเรือบรรทุกข้าวเปลือก
ก่อนเกิดเหตุมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
จากภรรยาปันใจให้ชายอื่นก็เลยใช้มีดแทงฝ่ายหญิง
ในขณะเดียวกันฝ่ายหญิงก็แย่งมีดมาแทงสวนต่อสู้

ส่วนภรรยาทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิต
เรื่องต้นตำรวจอายัดตัวสามีไว้เพื่อดำเนินคดีต่อไปนะครับ
แต่ก่อนอายัดก็ต้องส่งเข้าโรงพยาบาลก่อน
เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บสาหัสนะครับ